ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้น
กับแฟนบอลของทีมท่าเรือนะฮะ
ตอนนี้เป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ
ที่มาดามแป้งเป็นประธานสโมสรนะครับ
คือวันนี้เนี่ยตอนหกโมงเย็นเนี่ยสโมสร การท่าเรือเนี่ยนะฮะ
รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายจะต้องไปแข่งที่หนองบัวลำพู
เจอกับสโมสรหนองบัวพิชยะเอฟซีนะฮะ
เมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มตอนห้าทุ่มนะฮะ
แฟนบอลของทีมท่าเรือเขาก็เลยมารถตู้กัน นะ ค่ะ
มากันเนี่ยฮะแปดคนนะครับรวมคนขับด้วย
เพื่อจะเดินทางมาหนองบัวลำพู
แต่ปรากฏว่าตอนตีห้ามาถึงจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
รถตู้คันนี้ไปชนประสานงากับรถบรรทุก
ที่แยกบ้านโศกกล้องถนนสายชุมแพรสีชมพู
ในพื้นที่ตะบนวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่าเสียชีวิตไปห้าศพ

คือที่เสียชีวิตห้าศพเนี่ยนะฮะ
คนเนี่ยติดอยู่คาซากรถนะครับ
อีกคนนึงกระเด็นออกมานอกรถอีกคนนึงเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
มีอีกสามคนที่บาดเจ็บติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างแล้วก็ช่วยนำตัวออกมานะครับ
ผู้เสียชีวิตตอนนี้ที่ทราบชื่อแล้วสามศพนะครับ
มีนายธีรพลนิพาณิชย์อายุสามสิบสี่เป็นคนขับรถตู้
ในนิ่งค้าปลาอายุสี่สิบเก้าในวุฒิ ในวุฒิโรธจันประนดอีกคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็อีกสองศพเนี่ยเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะครับ
มีบาดเจ็บสามคนนะครับนายนรงฤทธิ์วงเหมาอายุ
นายสมานแสงสุดอายุสี่สิบสามแล้วก็นายมณัฐชาวนาแจ๊อายุสี่สิบหกนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชุมแพร ตำรวจสภชุมแพบอกว่า
ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บทั้งหมดเป็นกองเชียร์เป็นแฟนคลับ
ของทีมฟุตบอลการท่าเรือนะครับก่อนเกิดเหตุเหมารถตู้ออกจากกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มจะไปเชียร์ทีมสิงท่าเรือ
ที่จะแข่งขันฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกครับในวันนี้ตอน สิบแปด นาฬิกา
กับทีมหนองบัวพิชยะที่หนองบัวลำพู มาถึงจุดเกิดเหตุที่ขอนแก่น
ตอนตีห้ากว่านะครับคาดว่าคนขับรถตู้จังหวะนั้นกำลังเร่งเครื่อง
แซงรถคันหน้าแล้วก็ไปชนประสานงากับรถบรรทุก
ที่ขับสวนมาอย่างจังนะครับ ทีนี้คนขับรถตู้เนี่ยเสียชีวิต
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพชุมแพรแล้ว
โดยนายสายันคนขับรถบรรทุกบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาจากอำเภอเอราวันจังหวัดเลยมุ่งหน้า
จะไปอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ

เห็นรถยนต์สามคันขับตามกันมาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก่อนจะชะลอความเร็วเพื่อเลี้ยวเข้าซอย
แต่มีรถตู้คันหนึ่งก็คือคันเกิดเหตุ
ที่ขับตามหลังมาเป็นคันที่สี่
เร่งเครื่องแซงคันหน้าสามคันฮะ
ก็เลยพุ่งชนรถบรรทุกของเขาอย่างจัง
สองแถวเขาจะออกจากซอยครับ จะออกจากซอยสองแถวหกล้อสองคัน แล้วก็เส้นทางหลักจะมีรถ ตู้กับรถ
ปิกอัพรถเก๋ง เขาจอดชะลอครับแต่รถตู้อีกคันหนึ่งเขา เขาวิ่งขวาเขาออก
ขวายาวมาเลยครับ ครับ คันที่ว่าเกิดอุบัติเนี่ยที่ชนที่ สอนอรถจอดอยู่สี่สอนออยู่ครับ รถตู้คันที่วิ่งออกขวานี่คือ คันไหนจำได้ไหมคะ
เขาออกเขาเขาคงจะไม่คุ้นเส้นทางหรอกเพราะว่ารถ
ตู้จากกรุงเทพทะเบียนกรุงเทพครับ ตอนที่เรามองเห็นเนี่ยระยะประมาณสักกี่เมตรได้คะที่เรามองเห็นเขาเข้ามา

เมตรสิบเมตรกว่าเนี่ยครับ

อืม เตือนเขาแต่มันไม่ทันแล้วครับ

เหตุการณ์ในช่วงที่รถชนกันเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ

แล้วก็บีบแตรเสียงดังลั่นมาเลย
แล้วก็เห็นรถตู้คันเกิดเหตุ
แซงรถสามคันสวนขึ้นไป
ก่อนจะพุ่งชนประสานงากับรถบรรทุก
จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต เห็นรถพวกที่ชะลอจะเลี้ยวเข้าเนี่ย แต่แต่เขาไม่ชะลอตาม เขาเบนออกมาเบนออกมาเลนเนี่ย เบนออกมาแต่รถนี่กระพริบไฟใส่ไม่ยอมหลบ ก็เลยประสานงากัน ก็บ่อยครับช่วงนี้เพราะเป็นทางแยก อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ไฟมันสว่างนะครับ อ๋อค่ะ เส้นทางตรงนี้คือ รถสัญจรไปมาถือว่าหนาแน่นไหมคะในแต่ละวัน ครับหนาแน่นครับ รถเพราะว่าช่วงหน้าอ้อยก็จะเยอะแต่ช่วงนี้ก็เยอะ อ้อยก็จะเยอะขึ้นไปอีก ไม่ไม่ครับฝนฝนฝนหยุดแล้ว คือสว่างเกือบจะสว่างแล้วล่ะครับ ช่วงเกิดเหตุมีฝนตกหรืออะไร คือแฟนฟุตบอลที่เขาเป็นกองเชียร์แฟนพันธ์แท้เนี่ย
เวลาทีมจะไปแข่งที่ไหนเขาจะเดินทางตามกัน
อย่างมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำเป็นประธานสโมสรนะครับตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นให้ด้วยนะครับ
แมตช์ที่ แฟนบอลการท่าเรือที่ประสบอุบัติเหตุทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บ
จะเดินทางไปชมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับลงสนามกันไปเมื่อสิบแปดนาฬิกาวันนี้
เขาออกมาตั้งแต่เมื่อคืนกะว่าจากกรุงเทพจะไปถึงไงแล้วไปดูนะครับ
ก็ปรากฏว่าฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะฮะ
เป็นแข่งแบบถ้าแพ้ก็ตกรอบนะครับชนะก็เข้ารอบต่อไป
พบกับทีมท่าเรือนะฮะ ที่สุดแล้วนะครับ
ก่อนที่จะลงสนามมีการยืนไว้อะไรด้วยนะครับให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
ผลการแข่งขันก็คือหนองบัวพิชยะชนะการท่าเรือไป สามสอง นะฮะ
ก็ได้เข้ารอบต่อไปรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายการท่าเรือก็ตกรอบนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะของไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
นี่นักฟุตบอลเขาก็แสดงความอาลัยกัน แล้วก็ปรบมือให้กับแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ อืม ค่ะ